อ่าคุณผู้ชมนะคะพบกับเราสองคนนะคะ ค่ะ ค่ะ คู่กัดสะบัดข่า ว เดี๋ยวสิ
ทำรายการคู่กับพี่ขวัญหรือคุณขวัญนะคะ
เป็นผู้ประกาศจากโครงการขอเล่านะคะ

จะบอกว่าฝีไม้ลายมือนี่อย่าให้พูดเลย
คุณผู้ชมรอติดตามผลงานนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวคุณผู้ชมด้วยนะคะ
อันนี้อันนี้มาแทนแบบชั่วคราวนะคะ เพราะว่าทั้งคุณชนะแล้วก็คุณชิสาเนี่ยติดภารกิจค่ะ ชั่วคราวนะคะ
ติดภารกิจสำคัญนะคะเพื่อชาติค่ะนะคะ คุณผู้ชมจะบอกว่าวันนี้รายการของเรามีอะไรให้ติดตามเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
แต่จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูในช่วงของสบัดข่าวเด็ดค่ะ
ต้องระวังแซงในเลนแคบเดี๋ยวจะเจออุบัติเหตุเพียบ
สุดร้อนเมื่อหนุ่มเจอยาหม่องพันด้ายแดงอยู่ในหมอน นอนรู้สึกหัวร้อนวูบวาบคาดว่าโดนคุณไสย
ฤทธิ์สุราเป็นเหตุทะเลาะฟาดแฟนกลางถนนแถมคว้าคัตเตอร์ขู่ทำร้ายตัวเอง
ตามต่อทุกเรื่องราวแบบชัดๆในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ
กลับมาสะบัดข่าวกันต่อนะคะช่วงนี้เราเตือนกันหน่อยเรื่องของอุบัติเหตุทางท้องถนนเนี่ย
มีให้เห็นทุกวี่ทุกวันสายแทรกสายแซงสายสอดแทรกสายซ่าไม่พูดมากเจ็บคอ
ถ้าเกิดว่าจะแทรกจะแซงที่แคบแบบนี้ก็จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แหละค่ะ
นี่ต้องใช้คำว่าความประมาทเป็นเหตุสังเกตได้ไหมคะคุณขวัญ
ดูสิคะเห็นไหมคะเดินรถทางเดียวเห็นไหมนี่พี่แกกระบะคันหลังอะค่ะ
เห็นไหมบรรทุกของมาเต็มคันแบบนั้นสีขาวกำลังจะแซงคันนี้คันข้างหน้าเนี่ย
ที่คันข้างหน้าเนี่ยก็ไปจูบตูดเจ้าของกล้องท้ายรถด้วย
เนี่ยคันโตโยต้าไปโดนชนท้ายเพราะไอ้รถคันหลังมันพยายามจะแซง
แล้วยังไงแล้วยังไงกลายเป็นว่าคนอื่นซวยไปด้วยค่ะ
คือไม่เข้าใจว่าเขาคิดว่ารถเขาเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์หรือเปล่านะ
คือมันแคบซะจนไม่น่าที่จะเบียดไปได้แต่ก็ยังอุตส่าห์จะหาทางเบียดน่ะ
ทานโทษนะมดยังเดินลำบากเลยค่ะก็ยังแทรกมาได้
เห็นไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายแล้วก็พลาดแซงไม่พ้นนะคะ
แล้วก็ทำให้คันอื่นเขาก็ได้รับผลกระทบไปด้วย

คลิปนี้คุณผู้ชมไม่ได้มีอะไรมากแค่อยากจะมาเตือนจริง
ถ้าเกิดว่าขับรถขับราต้องระมัดระวังนะคะในที่แคบ
ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยคือเป็นไปไม่ได้หรอกที่คุณจะแซง
อย่าไปแซงในที่แคบนะคะเห็นไหมคะว่าคนอื่นเขาเดือดร้อนด้วย
แหมให้เราได้เห็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรายวันแบบนี้ก็เอามาเตือนใจกันนะคะ
บนท้องถนนเนี่ยจริงอย่าไปรีบมากนะค่อยผัดกันไปและแคบขนาดนั้นนะโอ้ย
ได้ค่ะนะอีกหนึ่งอุทาหรณ์ไปดูกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
สำหรับเหล่าบรรดาสิงห์มอเตอร์ไซค์ทั้งหลาย
แม่ระวังกันหน่อยถ้าคุณขับอยู่เลนในสุดเนี่ย
และเกิดเสียหลักผิดเลนมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้โหเป็นยังไงคะคุณปุ้ย โอ้ เนี่ย
เดี๋ยวดูจังหวะนี้นะได้ยินเสียงแต่ไหม
แต่ที่ดังแบบนั้นน่ะคือแต่ที่มาจากรถสิบ
ดีก็เห็นรถมอเตอร์ไซค์สองคัน
ขับตีคู่กันมาเนี่ยอ่านี่เราฟีดภาพนิ่งเอาไว้ให้นะ

พี่เขาสองคนคุยอะไรกันอยู่คุย เล่นกันเพลินหรืออีกคิดอีกแง่หนึ่งเอ๊ะหรือว่ามีคันใดคันหนึ่งน้ำมันหมดแล้วก็พยายามช่วยพยุงรถแต่โถ พี่คะกลางถนนอยู่ตรงนั้นแล้วมันมืดด้วย เออ
รถสิบล้อเขาก็บีบแตร่เตือน
แต่มอเตอร์ไซค์สองคันไม่หลบจ้ะ
สุดท้ายกลายเป็นสิบล้อเขาก็ไปชนท้ายนะ
หนุ่มขี่จักรยานยนต์คันสีน้ำเงินเนี่ย

แล้วอีกคันหนึ่งล่ะไปไหน

คือก็เซเหมือนกันเซเหมือนกันไง
แล้วคือถ้าเกิดว่าดูจากภาพเนี่ยมันเป็นเลนขวาเลนขวาเนี่ย

เอาไว้สำหรับรถที่วิ่งเร็วไม่ใช่เหรอคะ
มอเตอร์ไซค์ทำไมอยู่เลนขวาแบบนั้นนะคะ
คือจะบอกแบบนี้นะคะตามข้อกฎหมายเนี่ย
บางคนมีความคิดผิดว่า
รถเล็กเนี่ยก็คือมอเตอร์ไซค์ยังไงจะถูกเสมอ
ผิดนะคะเคยคุยกับตำรวจจราจรแล้วนะคะ ว่า
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ว่ารถมอเตอร์ไซค์หรือรถเล็กจะถูกเสมอไป
ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุเขาดูจากกล้องแบบนี้
ไม่ประมาทร่วมก็คุณนั่นแหละค่ะเป็นคนผิดนะคะ
แหมแล้วเดี๋ยวนี้นะทุกคันมีกล้องติดหมด
มอเตอร์ไซค์ยังมีกล้องเลยนะเดี๋ยวนี้
แต่ว่าก็คือรถล้มแล้วก็บาดเจ็บไปนั่นแหละ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ชิดซ้ายเถอะค่ะ

เดี๋ยวช่วงหน้ามีข่าวอีกหลากหลายข่าว
ให้คุณผู้ชมได้สะบัดกันเลยค่ะ
กลับมาช่วงนี้มาสะบัดข่าวกันต่อนะคะคุณขวัญท่านเล่าข่าวนี้ให้ฟัง
คุณผู้ชมถ้าเล่าข่าวนี้ให้ฟังจะบอกว่ามีแต่เรื่องสะพรึง

คุณผู้ชมเล่าเลยนะคะไม่ให้เป็นการเสียเวลา

หัวถึงหมอนเสร็จปุ๊บเราก็จะหลับฝันดีฝันว่างูมารัดตัว
มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งนะ

จะบอกว่าเกือบสู่ขิตด้วยคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนอนไปแล้วเนี่ยเขาร้อนร้อนวูบวาบร้อนวูบวาบ
คือไม่ได้เปิดแอร์หรือเปล่าคะหรือว่ายังไง ไม่ใช่ค่ะเปิดแอร์ปกติร้อนวูบวาบร้อนวูบวาบแล้วยังไงต่อปรากฏว่าเขาเอามือเนี่ยไป
ลำไปจับที่หมอน ไปเจอยาหม่องค่ะ ยาหม่องแล้วมันแปลกตรงไหนยาหม่องที่ว่ามันแปลกสิคะมันแปลกสิคะเพราะยาหม่องเนี่ยเห็นไหมสีแดงๆอะ เกิด ยาหม่อง
ได้สีแดงพันอยู่ที่ขวดยาหม่องยังไม่พอ

มีเข็มมีเข็มอยู่ในยามอง

เราต้องทำเสียงต่ำกันใช่ไหม

เหมือนแบบถูกแบบกรีดหรืออะไรใช่ไหม
ใช่ แล้วขวดยาหม่องเนี่ยเหมือนถูกยัดอยู่ในหมอน
ใช่ค่ะเพราะว่าเจ้าของคลิปที่เป็นผู้ชายที่ชื่อว่าคุณสปาร์คเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าตอนที่นอนลงไปรู้สึกร้อนวูบวาบ

ปกติแล้วอาการแบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้น
ก็เลยจับจับคลำรูปคลำปรากฏว่า
ทำไมไปเจอก้อนแข็งจะบอกว่าเม็ดนุ่นก็ไม่ใช่

ปรากฏว่าไปกรีดหมอนออกมาดูค่ะเจอเจ้าเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ถ้าเป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะรู้สึกยังไงคะถามใจดู

พรึงเห็นไหมเห็นไหมคะคุณผู้ชมทีนี้เราต้องคุยกับเจ้าของคลิปแล้วล่ะค่ะ
เจ้าของคลิปชื่อว่าคุณสปาร์คนะคะเป็นนุ่มหล่อ
เล่าให้เราฟังบอกว่าหลังจากที่เจอยาหม่องขวดนี้แล้ว
ทำยังไงต่อรู้ไหมคะเห็นไหมหน้าตาดีด้วยนะ
คุณสปาร์คบอกว่าเจอตอนเที่ยงคืนแม่เจ้า
ตอนเที่ยงคืนนะคะตกใจไหมตกใจสิคะ
เป็นใครใครก็ตกใจคุณสปางบอกว่ารีบวิ่งเลยจ้ะ
วิ่งไปไหนล่ะจ๊ะพ่อคุณวิ่งไปหาพ่อกับแม่
ลูกพ่อกับแม่ตอนเที่ยงคืนบอกพ่อแม่มาดูหน่อยเนี่ย
เจอยาหมองเนี่ยพ่อบอกว่าลูกถูกทำคุณสัยแน่เลย
เพราะฉะนั้นทำยังไงคือพ่อกับแม่มั่นใจว่าเนี่ย
คุณสปาร์คโดนคุณสัยแน่ ๆอืมถูกต้องค่ะ ถั่วต้มค่ะ ถูกต้องนะคะ
แล้วยังไงต่อตอนเช้าทีนี้
ป๊บนึงนะคะคุณปุ้ยค่ะที่ฉันรู้สึกว่าจากสะพรึงเนี่ย
กำลังจะกลายเป็นเหมือนเล่าข่าวตลกแล้วอะค่ะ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
ละซู เหมือนไหมแล้วใส่ต่อละซูแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อคุณสปาร์คบอกว่า ก็ยังคาใจข้างในลึกๆเยอะ
ไม่ใช่ยังคาใจอยู่ว่าเอ๊ะลักษณะแบบนี้คืออะไรกันแน่
ขนาดว่าทำพิธีแต่งแก้แล้วเนี่ยนะมันยังเกิดเรื่องแปลกกับครอบครัวทีนี้
ชาวเน็ตจ๋าช่วยดูหน่อยได้ไหมว่ายาหม่องที่พันด้วยด้ายสีแดงแล้วข้างในมีเข็มเนี่ยมันคืออะไร
อ๋อแล้วสรุปแล้วมีคนเข้ามาคอมเมนต์ด้วยใช่ไหม
ใช่สรุปว่าชาวเน็ตคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยเจอนะลักษณะแบบนี้

น่าจะเป็นดินเจ็ดป่าช้าผูกของแล้วเป่ากำกับด้วยด้ายแดง
ทางที่ดีควรเอาไปวัดแล้วให้หลวงพ่อคว่ำบาดปิด

คืออันนี้พอคนมาคอมเมนต์ในตอนแรกนะ
คือพอทำพิธีแก้แล้วยังไม่มีผู้ผู้ผู้หวังดีมาคอมเมนต์อย่างเงี้
ก็ยังไม่ได้สะพรึงมากใช่พอมาเม้นว่าเป็นดินเจ็ดป่าช้า
คือป่าช้าเดียวเนี่ยก็ขนลุกสู้แล้วนะคะ
ขนลุกมากขนลุกมากห้องน้ำไปทางไหนคะ
อย่าเพิ่งไปนั่งก่อนยังไม่จบนะคะ
ถามว่าแล้วยังไงก็หลังจากที่มีคนมาคอมเมนต์แน่นอนแล้วค่ะ
เชื่อว่าคุณสปาก็คงขนลุกสู้พอควร
อันนี้เราก็ยังไม่ได้รู้นะว่าตอนนี้เขาไปตามหาขวดยาหมองนี้

กลับมาแล้วจะเอาไปไว้ที่วัดหรือเปล่า
แต่จริง แล้วเนี่ยก็มีชาวเน็ตเนี่ยไปคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมาย ใช่ เออ
จริงเขาบอกว่าต้องเอาไปทำลักษณะคือฝังดิน
ให้พระฝังดินให้เพื่อเป็นการแก้คุณสัย

คือจะแก้ของที่ไม่ดีให้มันออกไป
แต่ว่าอย่างนี้คือเบื้องต้นเนี่ยครอบครัวเขาทำพิธีแล้วไง
แต่ว่าเอาจริงนะใครเจอแบบนี้ก็ขนลุกเถอะ

อะเราเราออกจาก

เป็น รายการเล่าเรื่องหลอนแล้ว

ได้ เกิดเรื่องเกิดราวกับคนที่เมาอีกแล้วไปดูกันหน่อยค่ะ รถกู เอารถไป ชื่อมึงเดี๋ยวกูผ่อนแล้วเอากลับบ้านไป ใจเย็นนะใจเย็น แล้วกลับ ผ่อนมึงอะมึงผ่อนนะ เหรอมึงผ่อนนะ นี่เขาตัว กลับไปอยู่กับเมียเก่ามึงดิดีนักดีหนามาตบมาตี
อ๋อคือกูต้องยอมทุกอย่างใช่ไหม กูถามมึงอะกูถามมึงแล้วมันทำไม กูถามทำไม อ๋อ

คุณผู้ชมคะคงอยากจะทราบใช่ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ถ้าเกิดว่าจับคีย์เวิร์ดจากคุณผู้หญิงเมื่อสักครู่นะ

ถ้าแฟนเก่ามึงดีนักมึงก็กลับไปอยู่กับแฟนเก่า
หึงเป็นเหตุสังเกตได้บวกกับฤทธิสุราอีก
คือถ้าคุณเล่าแบบนี้หมดแล้วดิฉันข้ามเลยค่ะ

แม่ถ้าจะเล่าสักหมดขนาดนี้
คุณผู้ชมคะคือหญิงสาวคนนี้นะคะคุณปุ้ยพูดถูกค่ะ
เธอเนี่ยทานเหล้ามาคือดื่มเหล้ามาจนเมานั่นแหละ
แล้วประเด็นคือไปมีปากเสียงกับแฟนมาก่อนแต่ว่าในคลิปเนี่ย
จะเห็นว่ามีผู้ชายคนนึงเนี่ยคือตามมาห้ามปรามด้วยนะ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ผู้ชายเสื้อขาวก็คือแฟนของเธอ
แล้วพยายามจะดึงเธอเนี่ยเฮ้ยกลับบ้านเถอะนะ
เอาตรงตรงคือคงอยากกลับบ้านอะแต่ว่าหญิงสาวเนี่ย
ยังไม่สงบสติอารมณ์นะแน่นอนว่าไปถามทางฝั่งเพื่อนกันหน่อยละกัน
เพื่อนของนายเดี่ยวที่เป็นตัวสามีของหญิงสาวคนนี้
บอกว่าก่อนหน้านี้มานั่งดื่มเบียร์กันแล้ว
แล้วปรากฏว่าพี่สาวพี่สาวนะคุณผู้ชมจำให้ดี
พี่สาวของแฟนเก่าในเดียวอะแน่นอนในเดี่ยวเขาเคยมีแฟนเก่า
และพี่สาวของแฟนมาหา พี่สาวของแฟนมาหานี่นะคือ

อันนี้เราก็แอบงงเหมือนกันนะอืม
อย่างนี้หรือเปล่าคุณขวัญลักษณะคือคุณยังไปยังแบบตัด หัวไม่ขาด ติดต่ออยู่
อะไรอย่างนี้ยังมีเยื่อใยหรือเปล่า
ทำไมกับพี่สาวแฟนเก่ายังคุยกันอยู่อีก

อาจจะเป็นไปได้ค่ะคุณปุ้ยอันนี้อย่าเอาตัวเองมาเป็นบรรทัด

อันนี้ก็คือกลายเป็นว่าก็เลยกลายเป็นเกิดความหึงหวง
ความหึงหวงก็เลยเป็นเหตุเช่นนี้ตามที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วก็แน่นอนลำบากเจ้าหน้าที่นะคะก็ต้องมาห้ามทับแบบนี้
ทะเลาะกันกลางถนนแหมชาวบ้านผ่านไปผ่านมาเขาก็เดือดร้อนแล้วนะ
ส่วนข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้สะบัดกันต่อไปนี้เนี่ยนะคะ
จะบอกว่าเหมือนกันสุราเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะคุณผู้ชม
ผู้ชายคนหนึ่งตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นทหารหรือว่าตำรวจหรือเปล่า
หัวเกลียนนะคะไปทะเลาะกับผู้ชายอีกคนหนึ่ง

เฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดน พอพี่พอพอ พี่ไปโรงพยาบาลหน่อยหนูเลือก เออพี่เรียกรถโรงพยาบาลให้หน่อย โดนโดนโดนโดนโดน
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่

ใจเย็นนั่งเฉยนอนขานอนลง เฮ้ยเฮ้ยโดนพี่โดนพี่โดนพี่โดน เฮ้ยผมต้องไม่ตายตรงนี้นะ อยู่เฉยอยู่เฉยพี่ เออไม่ตายพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น อ่า ใครก็ได้โทรดิโทรยัง พี่ต้องโทรไหนคะ เรียกอะไรวะเรียกอะไร พี่โดนพี่โดน

ถ้าไม่รีบไปนี่เดี๋ยวเลือดไหลไม่หยุดแล้วจะตายได้นะ

ฝ่ายหนึ่งคือเสื้อดำอีกฝ่ายหนึ่งคือเสื้อขาวนะคะ

หาหมออย่างเดียวนะคะไปห้ามเลือด
ไปรักษาที่โรงพยาบาลก่อนโอ้โหดูสิคะ

เสื้อดำไปแทงเสื้อขาวแล้วเกิดอะไรขึ้น

ต้องถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์เจ้าของคลิปนั่นแหละเจ้าของ
คลิปเล่าบอกว่าลุงที่ถูกแทงเนี่ย

เรียกว่าลานเบียร์ประตูกรุงเทพ

นั่งดื่มอยู่แล้วแกลักษณะคือ
อยากจะมีมิตรภาพที่ดีนะคะ

ก็เดินไปทักเขา แสดงว่าแกมีเพื่อนอยู่ทุกโต๊ะค่ะ
มีเพื่อนซึ่งคนอื่นเขาไม่รู้จักแก

อันนี้ถึงบอกว่าได้รางวัลมิตรภาพไปนะคะ
ปรากฏว่าตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น

นำรถตู้กับรถเก๋งมาเปิดเพลง

ถือไม้วนอยู่รอบลานเบียร์
เอาล่ะคราวนี้เปิดฉากแล้ว
เริ่มมีปากเสียงกับลุงเสื้อขาว

ตะโกนถามลุงเสื้อขาวเลือกเอา

เลือกอะไร แต่คุณไม่มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วย

มีดมาเลยจ้ะมีดมาเลยนะฮะ
ขนาดว่าคนมาห้ามปรามก็เอาไม่อยู่นะคะ

สุดท้ายแล้วคนขับรถเก่งเนี่ยก็ขับรถเก่งหนีไปเลยนะคะ
ทีนี้เรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นต่อ

ก็เลยบอกว่าทำไมมึงมีอะไรมึงมีอะไรอย่างเงี้ยแบบมีเรื่องกันเสร็จแล้วก็มีคนห้าม เสร็จแล้วก็ พี่พี่คนที่แทงอะเขาก็ถีบรถของพี่คนนั้นของของลุงคนนั้นเสร็จ ลุงคนนั้นก็ขับอ้อมไปอีกสามรอบ แล้วพอเสร็จแล้วรอบที่โดนแทงเนี่ยคือลุงก็มาจอดที่เดิม แล้วก็ซัด ครับ
กันเลย คือวิ่งใส่กันตรงนั้นก่อนค่ะ วิ่งใส่กันลุงก็วิ่งใส่เขาด้วยเหรอ ลุงก็วิ่งใส่ค่ะ ลุงบอกว่ามึงมีมีดเหรอแต่
กูไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วลุงก็วิ่งใส่แล้วก็
ลุงอะล้มพอลุงล้มเสร็จก็คือแทงตอนแรกลุงเขา
มีสติอยู่คุณลุงเขาบอกว่าผมโดนแล้วผมโดนแล้วผม
จะผมจะตายไหมโทรหาพ่อผมให้หน่อย ตอนแรกนี่นะคุณ
ขวัญคนที่เห็นคลิปนี้ชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้นะมีแต่
เอาอีกแล้วพวกนี้สร้างเรื่องสร้างราวอีกแล้วปรากฏว่า
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยมาแล้วนะคะสอบถามมา
แล้วนะคะไม่ใช่ทหารทั้งคู่ตามรายงานข่าวก็คือพ่อค้า
ขายของในระแวกนั้นแต่ว่าวันจันทร์เนี่ย

ก็จะมีคนลักษณะคือคนในพื้นที่นั่นแหละ
ก็จะใช้โต๊ะว่างตรงนี้นั่งดื่มเบียร์

ความเมาเป็นเหตุสังเกตได้
นี่บริเวณจุดเกรดเหิด
กิดเหตุ จุดเกิดเหตุค่ะคุณปุ้ย

เหนื่อยไหมจัดรายการกับปุ้ยเหนื่อยไหม

เวลาเราขับรถเนี่ยเราไม่รู้หรอกนะว่ารถ

เราก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
อาจจะไปชนเขาก็ได้เขาอาจจะเบรกกระทันหัน
และหนุ่มรายเดอร์คนนี้ค่ะ

เกิดอะไรขึ้นกับเขาไปดูกันค่ะเกือบ
โอ๊ยเสียววาบเสียววาบ
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดแบบไม่คาดฝันจริง

คือรถอะรายเดอร์คันนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาอยู่ดี

ไม่รู้ไปลื่นอะไรอีท่าไหนนะ
บนถนนมันอาจจะลื่นก็ได้
เสียการทรงตัวรถล้มค่ะ
ตัวเขาเองเนี่ยกลิ้งไปบนถนนเลย

รถเก๋งคันที่ขับตามมา

ไม่ได้ทับหนุ่มรายเดอร์คนนี้

มันคงจะเบรกไม่ทัน
นะคะและนี่ แหละค่ะเราก็อยากเอามาเป็นอุทาหรณ์ เออ
เอามาให้ดูว่าขับขี่กันต้องระมัดระวังกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมพี่ขวัญเคยได้ยินไหมว่า

กล้องวงจรปิดกล้องโทรศัพท์มือถือมีตานะคะคุณผู้ชม
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาถ่ายคลิปไว้ไม่รู้ใครค่ะ

แล้วไปชนกับรถอีกคันหนึ่งเป็น

รถของฉันไปชนกับรถคันอื่น

เพราะฉะนั้นอยากกระนั้นเลยโพสต์ฟ้องโซเชียลแบบนี้ค่ะ

แบบนี้ได้เหรอขันเอ่อ

เขาแบบมันอาจจะหนักไหม

เอาไม่รู้นะอันนี้ก็พูดแบบให้ความเป็นธรรมไปก่อน

อันนี้ตามหลักฟิสิกส์เลยนะ
คือมันมีแรงเฉื่อยเวลาเข็นไปแล้วเนี่ย

ตั้งใจบอกว่าอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์นะ

ถ้าเกิดว่ารถของคุณโดนกระทำแบบนี้

คุณจะรู้สึกยังไงเราก็คง

ใช่ไหมคะรู้สึกแบบไม่โอเคอะ

ของใครใครก็ต้องห่วงใช่ไหม

ชื่อว่าคุณเจี๊ยบชนะทิพย์

แก้ค่ะคุณเจี๊ยบชนะจิต

ไปจุ๊บตูดคนอื่นแล้ว

ถ้าคุณมีบ้านสักหลัง

เก็บเอาไว้เวลาวันดีคืนดี

อยู่ดีคือไม่ได้ไปนาน

ว้ายใครล่ะญาติหรือเปล่า
ดีไหมแล้วเขาไปตกแต่งเปลี่ยนนู่น

เปลี่ยนสีกำแพงก็เปลี่ยน

ซื้อมาพร้อมโฉนด

ผู้ใดอยู่ในบ้าน
โอ้ย ของในบ้านนะพังหมดเลย มันเข้าไปได้ยังไง
Nó không
โอ้ย ต้น
ต้นไม้ให้ของเขาหมดเลย ปืน
ไปบ้านเลย ต้องไปนอนในห้องเขาหมดนะ ไม่รู้เลย ตาย

ของเขาน่ะพังหมดเลยโซฟาโซฟา
แค่ว่ามันเป็น
บ้านปลาแล้วก็มา ทาสีมันอย่างของเขาไม่หมดทุกอย่างเลย

ต้นบ้านหมดนะ ออกมาได้หลังบ้านออกมาได้ ออกบ่ได้

ฉันจะสรุปรวบยอดให้เลย

คือเจ้าของบ้านเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะ

จะรู้ว่าตอนที่บ้านมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ได้ข่าวแววว่าเหมือนเขาอยากจะขาย
ปรากฏคนดูแลบ้านไปถึงพังงะค่ะ
เจอคนอยู่ในบ้านแล้วก็อยู่และยังมีการแสดงตัวว่าเนี่ยเป็นเจ้าของ
บอกด้วยนะว่าบ้านหลังนี้ซื้อมาเองห้าล้าน

ตายแล้วค่ะสุดท้ายนะคะไปรู้กันมาว่าบ้านหลังนี้นะคะ
นี่แหละค่ะคือนายคนนี้แหละที่เข้าไปอยู่เป็นชายวิกลจริต
ชื่อนายธันวายุสามสิบสองปีมีบ้านอยู่แถวนี้แหละค่ะ
แต่ว่าไม่อยู่ไปบุกรุกบ้านนะคะที่เป็นบ้านพักตักอากาศของเจ้าของเขาคนนี้
แต่ทีนี้ทางพ่อแม่เขาก็บอกว่าเนี่ยคนนี้มันสติไม่ดี

ตายแล้วก็ดูแลควบคุมกันหน่อยดีไหมนะคะ
เพราะว่าทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนแถมยังไปเปลี่ยนแปลงสภาพบ้านเขาเนี่ย
พังเสียหายหมดล่าสุดผู้ที่เป็นผู้ดูแลบ้าน นี่นี่
นี่โอ้โหนี่
เจ้าของเห็นเนี่ยร้องไห้เลยนะคะเนี่ย

อ่าเนี่ยของเดิมมันสวยขนาดนี้แหละค่ะ
สุดท้ายนี่แหละก็นำนายธันวาที่เป็นชายวิกลจริตเนี่ย

ตำรวจก็จะเอาตัวไปสอบแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงต่อนะ
แล้วก็ยังมีการสอบสภาพจิตด้วยนะคะที่โรงพยาบาลจิตเวชเลยราชนครินทร์ค่ะ
อะระวังกันหน่อยละกันใครมีบ้านพักตากอากาศแบบนี้ไปตรวจดูบ่อยๆจะดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงท้ายรายการคู่กัดสะบัดข่าวแบบนี้พี่ขวัญคุณผู้ชม
อยากให้ไปดูคลิปน่ารักปกตินี่เราได้ยินแต่คำว่าอายหมามันไหมอายหมามันไหม

ใช่ค่ะเคยเห็นไหมคะคุณผู้ชมแมวซิทอัพซิทอัพซิทอัพเขาก็อยากจะมีซิกแพค

ดูแมวอายแมวมันไหมอยากให้ดูคลิปนี้นะคะส่งท้ายด้วยคลิปนี้ไหม
ค่ะ อ่าวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวลาไปด้วยคลิปนี้ก็แล้วกัน
พบกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าวได้ใหม่นะคะในครั้งหน้าก็แล้วกันนะคะ

นาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีแหมแม่น
แม่นไหม แม่นมาก เอาวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วเจอกันได้ใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Just like that.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ